ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมวงการบันเทิงของเรา
เหมือนจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรัก

จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ

หลังมีประเด็นดราม่าอดีตคู่จิ้นชอนจินดาโชติ

โดยเธอยอมรับว่ารู้สึกงงและเสียความรู้สึกเล็กน้อย
พร้อมกับย้ำชัดยังไม่มีผลงานละครร่วมกับฝ่ายชาย
และเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ก็ไม่จำเป็นต้องเคลียร์อะไรกับฝ่ายชายอีก
คือเราก็อยากจะชี้แจงว่าเราไม่ได้เบี้ยวงาน
ถ้าอย่างนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบว่าเราไม่มีความเราไม่มีความรับผิดชอบ
ตอนนั้นเราก็งงอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบไม่ไม่เคยเจอเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ฟากหนุ่มคนสนิทเคนภูภูมิก็ถือโอกาสเคลียร์บ้าง

เพราะแต่ละคนก็ออกมาชี้แจงเหตุผลของตัวเองกันหมดแล้ว
โดยตัวเองย้ำชัดไม่มีปัญหากับฌอนแน่นอน
และพร้อมร่วมงานกันหากมีโอกาส
ส่วนที่ชาวเน็ตถล่มหนักภาพความสนิทสนมของเขา

ก็ย้ำชัดว่านับถือคุณแม่ของหวานใจ

แล้วก็มาอยู่ที่จิตใจมากกว่า
คนที่มองแบบนั้นผมว่าจิตใจไม่ค่อยดี

เหล่าคนบันเทิงก็สาดความหวานใส่กันสนั่นโซเชียล

เพราะดูท่าจะเป็นการเปิดตัวหวานใจคนใหม่
ผู้ที่สามารถกุมหัวใจนางเอกคนสวยศรีริต้าเจนเซ่น
ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นไฮโซไม้รูปหล่อกรณรงค์เดช

แม้จะยังไม่ได้คอนเฟิร์ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปากของเธอ
แต่คนที่เคยรักอย่างขันเงินเนื้อนวลออกมายอมรับแทน
แถมโชว์แมนอวยพรให้อีกต่างหาก
แต่ที่หวานสุดขอหลีกทางให้คู่รักข้ามวงการ
เมเจที่วาเลนไทน์ปีนี้ฉ่ำเวอร์
ฝ่ายชายตีตราจองด้วยการคุกเข่ามอบแหวนแทนใจ
ให้แฟนคลับกรี๊ดกราดกันยกใหญ่
แต่งานนี้อย่าเพิ่งคิดไปไกล
ว่าสองคนนี้วาดฝันงานวิวากันไว้
ขอเบรกความมโนไว้ตรงนี้ค่ะ
เพราะฝ่ายชายได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า
ขอทำงานสร้างฐานะให้เหมาะสมกับหวานใจคนสวยซะก่อนค่ะ
ครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา
ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ
ที่ไหนที่สุดก็ได้เห็นชมหน้าน้องเรสซิ่ง
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนางเอกสุดสตรองแพทณปภา
ที่ควงกันแถลงข่าวด้วยสีหน้าชื่นมื้น

ยังมีคดีผัวพันเครือข่ายไซสนะ
แต่ทั้งคู่ก็ขอโฟกัสไปที่ลูกชาย
กำลังใจสำคัญของครอบครัวค่ะ
เราก็รอวันนี้เลยแล้วว่าจะเป็นยังไง

หน้าตาจะน่ารักไหมจะเหมือนใครหรือเปล่า

แล้วก็หวังให้ทุกอย่างมันก็ค่อยดีขึ้นอะไรอย่างนี้

เป็นไงคุณสัปดาห์หนึ่งยังครบรถขนาดนี้